ครับก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เรามา

ก็จะตัวก็จะมาอยู่แถวแถวแถววังตลอดอะไร
ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะตอนกลางวันก็จะเหมือน
รู้สึกว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือการมีสติแล้วก็การที่จะตามรอยพ่อของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ก็สัญญากับตัวเองนะคะว่าจะทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเองจะไม่มีลมหายใจ